พูดถึงวันนี้คุณผู้ชมวันนี้เป็นวันปีใหม่

ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศยามค่ำคืน

ติดตามพร้อมกันกับคุณชฎารัตน์โภคะธนวัฒน์ค่ะ
คณะสงฆ์นำสวดมนต์เสียงดังกึกก้องพระอุโบสถ
ในพิธีไหว้ขอพรจากเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
หรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภในค่ำคืนก่อนวันปีใหม่จีนค่ะ
ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาเข้าร่วมพิธี
ที่วัดบรมราชากาญจนาพิเศษกอนุสรณ์

เวลาที่เป็นเริกดีที่สุดสำหรับการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
คือตั้งแต่ห้าทุ่มของวันก่อนวันขึ้นปีใหม่จีน
ไปจนถึงตีหนึ่งของวันปีใหม่
โดยในพิธีจะมีการตั้งโต๊ะพร้อมเครื่องเส้นไหว้
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้

มาประทานพรให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง
เป็นสิริมงคลในปีใหม่ค่ะ ครับ
ผมเกิดที่ประเทศอินโดนีเซีย แต่ว่ามาอยู่ประเทศไทยหลายสิบปีแล้ว พอดีบ้านอยู่แถววัดวัดเล่งเน่ยยี่นะวัดเล่งเนยี่สองเนี่ยแล้วมาวัดนี้บ่อยๆ ขอพรให้มีสุขภาพดี ผมว่าผมมีอายุแล้วหกสิบกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นสุขภาพดีแล้วก็ ให้ทุกคนในครอบครัวก็เหมือนเช่นกัน พิธีสวดมนต์รับวันตรุษจีนที่วัดเล่งเน่ยยี่สองในปีนี้
มีการสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล

และเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ในช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ
ในช่วงที่เป็นฤกษ์ดีรับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะแบบนี้นะคะ
บางคนก็เลือกที่จะมาทำบุญเทียนเสริมโชคลาภ

หรือว่าองค์พระประธานในพระอุโบสถนะคะ
ขอพรให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง
และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงในวันปีใหม่ค่ะ
เทียนเสริมโชคลาภบูชาชุดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ

และเหรียญสำหรับหยอดตู้ สิบแปด พระอรหันต์และพระประจำวันเกิดค่ะ
เมื่อนำเทียนไปบูชาพระประธานแล้ว
เทียนเหล่านี้ก็จะวางอยู่ในบริเวณพระอุโบสถ
ส่องแสงสว่างสวยงามในยามค่ำคืนรับวันตรุษจีนค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสวดมนต์ขอพรจากเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะแล้ว
ประชาชนหลายคนจะนำธนบัตรมาลูบสัมผัสที่องค์เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
และพับเก็บเข้ากระเป๋าตามความเชื่อว่า
จะเป็นการรับทรัพย์เข้ากระเป๋าให้เงินทองไหลมาเทมา

ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน